เมื่อคืนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่สองพื้นที่สองจังหวัดเลยนะฮะ

ดับเพลิงไปเป็นสิบคันเลยคุณ
โอ้โหนี่ฮะเพลิงโหมกระหน่ำแบบนี้นะ
ใช่ภาพก็น่ากลัวช่วงนี้เกิดไฟไหม้บ่อยนะฮะ

นี่เราอ่านข่าวกันแบบแทบจะทุกวันจริงนะไฟไหม้นะครับ
แทบทุกวันเลยเมื่อวันก่อนพระรามสองเนอะ
นี่ปฐุมธานีนะฮะเนี่ยฮะ
เปลวเพลิงลุกโชดช่วงนะฮะรุนแรงท่วมโกดัง
สายเคเบิ้ลและอุปกรณ์โทรศัพท์ของบริษัท
ที่ตั้งอยู่ภายในซอยบรังสิตคอมเพล็ก
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ดับเพลิงหลายสิบคันต้องระดมเข้าฉีดน้ำระงับเหตุ
แต่ตัวโกดังมันยุบตัวลงมันเอียงก่อนแล้วมันยุบตัวลงเลยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องพยายามช่วยกันฉีดน้ำป้องกัน
ไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังโกดังอื่นข้างเคียง
และเจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
เพราะว่าโครงสร้างอาคารโครงสร้างโกดังมันไม่แข็งแรงแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่มีการสอบถามนายสถิตศรีพิทักษ
เจ้าหน้าที่รอปภของบริษัทนะฮะ
บอกว่าเพลิงได้ลุกไหม้จากส่วนกลางของโกดัง
จากนั้นลุกลามอย่างรวดเร็วเลยฮะ
แล้วก็ตัวเขาเองกับคนในโกดังก็ไม่สามารถที่จะดับได้เองนะครับ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
จะมีการประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง

สำหรับมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นก็คาดว่าหลายล้านบาทนะครับ

เป็นพวกโกดังสินค้าเบตเตอร์เล็ตนะคุณผู้ชม
เนี่ยเหตุการณ์ที่ไฟไหม้มาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยกันดับไฟ

ภาพคล้ายกับจังหวัดเมื่อกี้เลยปฐุมธานี
ลักษณะเดียวกันเลยนะฮะ ใช่ค่ะส่วนส่วนตรงนี้อยู่ที่ริมถนนเสนา
บางซ้ายนะคะที่อายุทยา
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเอารถน้ำมาฉีดฉีดเพื่อสกัดไฟ
เพราะว่าข้างในคุณพอมันมีพวกสินค้าเบตเตอร์เล็ต
มันก็เป็นวัตถุไวไฟบางชิ้นส่วนนะ
วัตถุก็เป็นพวกเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
เป็นพลาสตงพลาสติกนะโอ้โหดูควันสิฮะ
คุณก็คิดดูสิตอนไฟไหม้มันก็บึ้มมีเสียงระเบิดมาเป็นระยะเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำรอบนอกก่อนแล้วก็ไล่เข้าไปในโกดัง

เพราะว่ากลัวว่าหลังคาของโกดังจะยุบตัวลงมา
อันนี้ฝนตกด้วยนะมาช่วยในการดับไฟด้วย
แต่ก็ใช้เวลาค่ะสองชั่วโมงกว่าเหมือนกันกว่าจะดับไฟได้
ของในโกดังไม่ต้องพูดถึงไฟไหม้ขนาดนี้เสียหายหมดเลยนะคะ ครับ
เจ้าของโกดังเนี่ยคือนายประวิทย์กิจนิชชี
บอกว่าเปิดขายสินค้าทุกประเภท
ขายหมดทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องสำอางข้าวสารอาหารแห้ง

ตอนนั้นเนี่ยร้านปิดแล้วแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้าน

หลานโทรศัพท์มาบอกบอกว่าเนี่ยเกิดไฟไหม้
พอมาดูอุ้ยไฟดับทั้งร้านเลยแล้วมีไฟไหม้อยู่ตามสายไฟ
แล้วก็ลามไปติดกล่องกระดาษไปติดพวกพลาสตงพลาสติกต่าง
ข้าวของเนี่ยเสียหายนี่เป็นสิบล้านเหมือนกันนะคะ

เดี๋ยวจะให้ดูภาพตอนเช้าหน่อยค่ะเพราะว่านักข่าวเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่โกดังแห่งนี้ตอนเช้าด้วย
ก็ปรากฏว่าพอไปถึงตอนเช้าเนี่ยนะคะ

ใช่นี่ไงที่กังวลว่าเมื่อคืนหลังคาจะยุบลงมาหรือเปล่า
คือตอนนี้เขาห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปค่ะ
กลัวว่าหลังคาตรงนี้จะพังถล่มแล้วดูข้างในเห็นไหม
สินค้าต่างมันไหม้ไปหมดเลยค่ะ

อย่างใช้ได้นะบางอย่างเป็นซากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าเมื่อคืนไฟดับพอลุกมาดูปรากฏว่า
ไฟมันติดบริเวณเบรกเกอร์
แล้วตอนนั้นฝนตกลมแรงไฟมันก็เลยเหมือนกับกระพือค่ะ
ไหม้เร็วมากเอาเดี๋ยวฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เรียกคนในบ้านแต่เอาไม่อยู่
มันลุกไวใช่ไหม ใช่ครับ มันลมมันแรงด้วยตอนนั้น ลมแรง

แล้วยิ่งมีพวกหมอนผ้าห่มผ้านวมอย่างนี้มันไปไว
โอ้เนี่ยค่ะซึ่งทางโรงงานเนี่ยทาง โกดัง ครับ
เขาก็ทำประกันวินาศภัยเอาไว้วงเงินสิบล้านนะ
เสียหายเกือบทั้งหมดเลยเดี๋ยวรอให้พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็หาสาเหตุหน่อยนะคะ ครับ